อุ่นกันตลอดทั้งหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะ

ของโบราณที่วิธีการทำ

หลายคนอาจจะเคยทานน้องเอง

แต่ว่าร้านที่เราจะพาไปเนี่ยเป็นสูตรโบราณค่ะใช้วิธีการใช้เตาเผากับกาบมะพร้าวอยู่เลย

โบราณจริงคุณดูขั้นตอนดูกรรมวิธีของเขานะคะ
ไปที่ตำบลดงคู่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
เป็นบ้านของนางบุญมาอู่รอดอายุแปดสิบสองปีค่ะ
ที่นี่เขายังคงยึดกรรมวิธีการทำขนมหม้อแกงแบบโบราณเอาไว้อยู่นะคะ
ด้วยการปิ้งด้วยเตาถ่านแล้วก็กาบมะพร้าวบนตะแกรงเหล็กแบบโบราณค่ะ
มาดูขั้นตอนการทำนะคะขั้นตอนการทำขนมหม้อแกงแบบโบราณก็คือ
คุณยายเนี่ยจะใช้ขูดมะพร้าวใช้กระต่ายขูดมะพร้าวแบบนี้
แล้วก็คันกะทิด้วยมือเห็นไหมเนี่ยค่ะคันกะทิเองเลยทุกวันแบบนี้
จากนั้นนะคะก็จะนำน้ำกะทิไปผสมกับแป้งข้าวเจ้าน้ำตาลปี๊บไข่ไก่ที่ตีแล้ว
แล้วก็ตีผสมกันให้เป็นเนื้อเดียวกันให้เข้ากันแบบนี้นะคะ
วิธีการขั้นตอนเนี่ยก็อาจจะดูเหมือนคุ้นเคยกัน
หลังจากนั้นก็จะนำหอมที่เจียวแล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปผสมแล้วก็ตั้งบนเตาไฟอีกทีนึง

จากนั้นกวนค่ะกวนต่อไปค่ะกวนอย่างนี้แหละค่ะ

พอได้ขนมแล้วก็จะนำไปใส่พิมพ์สี่เหลี่ยมแบบที่เราเคยเห็นหน้าตา
ถูกต้องค่ะใส่พิมพ์แบบนี้แล้วก็จะนำไปปิ้งบนตะแกรงเหล็กแบบโบราณ
โดยใส่ถ่านวางไว้ล่างตะแกรง
เอ สอง เอ เป็นนาฬิกา ใส่ถ่านเติมเชื้อเพลิงเข้าไปวางไว้ด้านล่างนะคะ มันคนละถ่าน
จากนั้นก็จะนำพิมพ์ขนมวางบนตะแกรงแล้วก็นำแผ่นสังกษีมาวาง
ด้านบนเหนือพิมพ์ขนมอีกชั้นหนึ่งและก็จะนำกาบมะพร้าวและไม้เชื้อไฟมาวางด้านบน
จุดไฟเพื่อปิ้งขนมหม้อแกงค่ะจากนั้นจะต้องคอยเขี่ยไฟด้านบนและด้านล่างให้มันร้อนสม่ำเสมอกันคุณ
คือมันเป็นไฟประกบบนล่างมันไม่ได้ใช้เตาอบลักษณะคล้ายเตาอบก็คือใช้ไฟบนไฟล่าง
แต่อันนี้เป็นเชื้อเพลิง ทั้งบนทั้งล่าง ถูกต้องก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับความอร่อยนะคะของขนมหม้อแกงที่นี่ เตาโบราณ
ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีก็ได้ทานแล้วคุณยายบุญมาเขาบอกว่าวิธีนี้เนี่ยนะจะทำให้รสชาติของขนมเนี่ยดีแล้วก็มีความหอมด้วยนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นขั้นตอนที่พิถีพิถันมาก
ใครอยากจะไปทานหรือว่าอยากจะซื้อไปฝากเพื่อนติดไม้ติดมือก็ไปได้เลยค่ะ
ติดต่อไปนะคะคุณยายขายเป็นชิ้นชิ้นละสิบบาท

ถูกมากค่ะถ้าใครไปไม่ถูกก็โทรไปเลยสอบถามหมายเลขโทรศัพท์

คือทุกวันนี้ส่วนใหญ่เวลาเขาทำแต่แต่ละร้านเนี่ยเขาจะใช้หม้ออบใช่ไหม
เตาอบขนาดใหญ่นะ ใส่ปุ๊บยัดเข้าไปเปิดสวิตช์ไฟก็ ขนาดใหญ่เลย
เดี๋ยวนี้นี่ไม่มีแล้วนะแบบทำแบบโบราณแบบนี้

อันนี้คือขูดเองแล้วก็คันด้วยมือด้วย
ถือว่าแบบใส่ใจพิถีพิถันทุกขั้นตอน
เพราะฉะนั้นแล้วขนมเนี่ยความอร่อยของมันเนี่ย
จากใส่ใจในรายละเอียดแล้วเนี่ย

ใส่ปาก ใส่ปากจะต้องอร่อยแน่